แต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าตกออกตกใจ
เพราะว่าเห็นมีพาดหัวข่าวออกมาหลายสำนักอยู่เหมือนกันนะคะ

นางเอกชื่อดังยี่หวานะคะ
นางเอกน้องใหม่ช่องสามกำลังเด็กปั้นเลยตอนนี้นะคะ

กำลังมีผลงานละครเรื่องกรงกรรมค่ะ
ประสบวัติเหตุนู่นเลยที่อิตาลีนะคะ
ระหว่างที่เธอเนี่ยเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะ
เล่นสกีแล้วก็เกิดเสียหลักหลุดโค้ง

เห็นว่าแฟนนุ่มดาราดังอย่างเปอร์สุวิกรมเนี่ย
โพสต์คลิปวิดีโอให้เห็นระหว่างที่เฮลิคอปเตอร์บินมารับนักแสดงสาว
ณจุดเกิดเหตุด้วยนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลด่วนค่ะ
ภายหลังสาวยี่หวาก็ได้โพสต์ภาพระหว่างที่เธอนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยนะคะ
พร้อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ดามคออยู่นี่แหละ
แล้วก็มีแฟนคลับแล้วก็เพื่อนในวงการเข้ามาแสดงความเป็นห่วง
แล้วก็ภาวนาขอให้อาการดีขึ้นเร็วแล้วกันนะคะ
ขณะเดียวกันที่ผู้จัดการส่วนตัวก็ยืนยันว่าตอนนี้น้องเนี่ยรู้สึกตัวแล้ว
แล้วก็ปลอดภัยดีแล้วนะคะแต่ว่าโอ้โห
ฟังจากอาการบอกว่ากระดูกสันหลังร้าวเนี่ยคุณก็ตกออกตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็ขอให้อาการดีวันดีคืนแล้วกันนะคะ
ใครที่ไปเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่ช่วงนี้เห็นดาราหลายบ้านเหมือนกันนะ
ไปเล่นสกีกันก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะคะ
สกีเห็นให้มันพื้นนุ่มแต่มันไม่ได้นุ่มนะจ๊ะ
พอลงมาผิดท่าแขนหงแขนหักไปนะคะ